ในช่วงนี้เรื่องราวของข่าวสารดีมีมานำเสนอ

ถ้าเราได้ไปชมดอกไม้สวยไปถ่ายรูปชิวเนี่ย

ไปกันที่โคราชวังน้ำเขียวค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่นั่นนะคะเขาจัดงาน
ดอกเบนจมาสบานในม่านหมอกเห็นไหม

สวยสดงดงามมีหลากหลายสีเลยค่ะ

งานนี้เขาจัดขึ้นมามีโซโลแกนนะบอกว่า
มาบอกรักฝากหัวใจไว้ที่วังน้ำเขียว

อ้าวก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็นงานที่
วังน้ำเขียวนี่ไงคุณค่ะ
มากันได้ทุกเพศทุกวัยมาเป็นหมู่คณะมาเป็นครอบครัวมากันได้หมด
เพราะว่างานนี้มีดอกเบนจมาสนานาพันธุ์กว่า สามสิบ สายพันธุ์กว่า สองร้อยหกสิบ แปลงนะคุณ
นี่บานสะพรั่งต้อนรับเต็มนักท่องเที่ยวเนี่ยเต็มพื้นที่กว่าห้าสิบไร่
มีการจัดแสดงดอกไม้เมืองหนาวด้วยนะไม่ใช่แค่ดอกเบนจมาสเท่านั้น
ถือว่าต้อนรับช่วงเทศกาลวาเลนไทยที่จะมาถึงนี้ล่ะคุณค่ะ
โอ้โหเทียบกับต่างประเทศเลยนะ อากาศดีโอโซนบริสุทธิ์เป็นอันดับเจ็ดของโลกค่ะคุณครับ
แล้วก็วังน้ำเขียวในช่วงสองวันที่ผ่านมาอุณหภูมิช่วงเช้าอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศานะครับ
แล้วก็ตอนเย็นนี้ก็ประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศา ซึ่งทำให้บรรยากาศน่าท่องเที่ยวมาก
แล้วก็จากการสอบถามทางท่านนายกนะครับ ดอกไม้ที่เนี่ยจะบานเนี่ยตอนนี้จนถึงสิ้นเดือน
แต่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้ทุกเสาร์เลยครับ
ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์หรือวันธรรมดาก็เที่ยวได้ครับ

อุณหภูมินี้ประมาณสักสิบกว่าองศาเซลเซียส

จริงวังน้ำเขียวใกล้นี่เองคุณผู้ชม
ถ้าไปเป็นครอบครัวก็ขอให้มีความสุข
แต่ถ้าไปเป็นคู่รักนี่ทุกคุณผู้ชม
กุมภาเขาจะมีจดทะเบียนกลางทุ่งดอกเบนจมาสด้วยค่ะคุณค่ะ
เป็นการสร้างบรรยากาศสร้างความประทับใจอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
แล้วก็งานนี้จะมีไปจนถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์

โทรไปสอบถามเรื่องของรายละเอียดงานเส้นทางหรืออะไรก็ได้ค่ะ

หรือว่าทททสำนักงานนครราชศรีมาอีกเบอร์หนึ่งนะ
ก็จดแล้วก็เมมโมรี่เมมกันเอาไว้ให้ดี
แล้วก็ถึงเวลาก็โทรไปสอบถามกันได้

สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพ
เพราะว่าตอนนี้ข้างผมป่วยแล้วนะฮะ
อยากจะบอกให้ทราบกันเอาไว้ลิ้นห้อยเลยเป็นไงล่ะ
คือคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาเดี๋ยวยังยังยังไม่ถึงกับต้องเรียกแอมบูแลนซ์ขนาดนั้น
นี่เรียกรถฉุกเฉินมาเลยเหรอยังยังยังอยู่
อันนี้แค่ป่วยไม่ได้ไปประสบอุบัติเหตุ

โอ้เป็นห่วงใช่ไหมคือจริงแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาบอกว่า
อากาศแปรปรวนอยากให้ดูแลรักษาสุขภาพ
แล้วก็ระวังหมอกควันด้วย
ช่วงนี้นะควันพิษเยอะใช่ไหม

ไปไหนมาไหนต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย

เขาเป็นพื้นที่ที่โอโซนดีมากนะ
ติดอันดับของประเทศไทยเลยนะคะ
มีโอกาสก็อยากชวนไปเที่ยวกันนะ